จากยาเสพติดอีกหนึ่งคนคลุ้มคลั่งเหมือนกันนะคะ
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะก่อเหตุคลุ้มคลั่งด้วยการ
เอาอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอไปยืนอยู่กลางสามแยก
กลางซอยมุมบ้านตำบลในเมือง
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าโอ้โหผู้คนแถวนั้นค่ะ

และก็มีคนแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ควบคุมตัวไว้ได้ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยว่าทำไปเพราะอะไร
เพราะว่าพูดจาวกไปวนมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จุดนี้คือสามแยกกลางซอยมุมป้อมตำบลในเมือง
หลังจากได้รับแจ้งเหตุมีผู้ชายเมากร่างค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อความวุ่นวาย
พอไปถึงพบผู้ชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวลายทหาร
แล้วก็ไว้ผมเกลียนด้วยสภาพเมาหนักเลยค่ะ
ที่มือมีอาวุธปืนขนาดเก้ามมตำรวจ
พอไปถึงพยายามเกลี้ยกล่อมเพราะว่าเขามีปืนนะ
เพื่อให้สงบสติอารมณ์ใช้เวลาไม่นานค่ะ
ผู้ชายคนนี้มอบปืนให้กับตำรวจ
เบื้องต้นสอบสวนอยู่จุดนั้นแหละนั่งพูดคุยกันก่อน
พูดวกไปวนมาอ้างว่าเป็นทหารอยู่แถวนี้แหละ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเขาก็บอกมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
แต่พอตำรวจขอตรวจใบอนุญาตพกพาอาวุธปืน

ผู้ชายคนนี้บอกไม่มีเอามาแสดงไม่ได้
ตำรวจก็เลยจำเป็นนะคะต้องควบคุมตัวไปที่โรงพัก
ไปถามเพื่อนบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์

จากกันพูดคุยไปมาหาสู่กันปกติ ก่อนเกิดเหตุ ชายคนนี้ขับรถเก๋งมาจอดที่หน้าบ้านเช่าแล้วก็เดินลงมา
มานั่งบริเวณม้าหินอ่อนข้างบ้านตัวเอง
ไม่นานค่ะมีผู้หญิงวัยกลางคนพร้อมกับเด็ก
ขับรถเก๋งตามมามาลงมาพูดคุย
จับใจความด้วยว่าให้กลับบ้าน

อกจากนี้ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าไปสองนัด

ทำให้ผู้หญิงกลาวัยกลางคนแล้วก็เด็กที่พูดคุยกันตอนแรกน่ะ
ขึ้นรถเก๋งขับรถออกไปเลย
ส่วนชาวบ้านในระแวกนั้นโอ้โหได้ยินเสียงปืนค่ะอยู่ทำไมล่ะคะ
แตกตื่นตกใจวิ่งหนีตายกันจ้าละวันนะคะ
แต่ถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวเกี่ยวกับยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วมันก็ตกลงมาด้วยความแรงคูณสองเท่าลงมา

โดนคนแต่อันนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เอาสอบสวนอยู่นะคะว่า เขาคลั่งเพราะอะไรคะครับ